เป็นเพราะว่าความเก่งกาชของแฮพี
หรือที่เราเรียกกันว่าผมผีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะผมจริงของเขาเนี่ยสั้นไงคุณผู้ชม

เป็นเพราะว่าตัวละครในซีรีส์เรื่องหนึ่ง
คืออยากจะเข้าถึงบทบาทให้มากที่สุด
และเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ชีใหม่ผอมลงมากด้วยนะ
ในช่วงสี่เดือนที่ถ่ายทำเนี่ยบอกเลยว่าเต็มที่กับตัวละครมาก
แล้วตอนที่เอาตัวเองออกมาจากละครเรื่องนี้ก็สาหัสสากันอยู่พอสมควร
ตอนนี้ต้องกินยาประคับประคองอาการแพนิคที่ติดมาจากการเป็นตัวละครนั้นอยู่

ซึ่งใหม่เองก็เน้นย้ำว่าตอนนี้อาการทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยแล้ว
และยังมีสิ่งดีที่ได้มาจากซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ

เออหล่อกว่าอยู่แล้ว

หรือแฟนเป็นผู้หญิง หรือแฟนเป็นผู้หญิง มีจีบหนูอยู่ แล้วทำยังไงเราคุยเหรอหรือยังไง แต่เขาไม่ได้จีบแบบจริงจังไงเขาแบบจีบเล่นๆค่ะจีบเล่นๆใช่มามามาเออมาเล่นๆกัน
หนูแล้วหนูก็คือหนูเป็นคนชอบผู้หญิงอยู่แล้วหมายถึงว่าชอบดูผู้หญิงส
อีกหนึ่งประเด็นที่นักข่าวถามเมื่อวานนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต ที่มีคนคนขุดแตกประเด็นเกี่ยวกับตัวของใหม่ไปต่างๆนานา ใหม่บอกว่าได้เห็นมันผ่านมาแล้วแหละส่วนตัวไม่ได้ติดใจกับอดีตเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องดราม่าด้วยถ้าเปลี่ยนคำได้เนี่ยนะอยากจะเปลี่ยนคำว่าดราม่าเป็นคำอืมค่ะ ขอ
ดราม่าได้แบบสวยงามเนาะใช่นะคะแล้วก็โฟกัสแต่เรื่องความสวยความหล่อของเขาไปแล้วกันนะใช่แล้วค่ะ